แอบถ่ายก็มีข่าวอยู่เป็นระยะนะคะ

เข้าห้องน้ำอยู่ดีมีผู้ชายด้วยกันนี่แหละ

พี่ลบก่อนครับ เราก็ลบเหมือนกัน

ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

เป็นนักเรียนชั้นมสี่อายุเพิ่งสิบห้าเอง
คุณผู้ชมเล่าให้ฟังว่าช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้

เลี้ยวรถแวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนเปิดประตูห้องน้ำ

เห็นมือจับโทรศัพท์มือถือยื่นมาถ่ายรูป

แต่ด้านนอกไม่มีใครเลยอะน้องเอนำ
เลยตัดสินใจเอามือถือของตัวเองอัดคลิป

ผู้ชายคนนี้เปิดภาพนิ่งสองภาพ
ให้ดูว่าเนี่ยคือภาพที่ถ่ายเอาไว้
แล้วทำท่าเหมือนลบรูป
แล้วก็รีบขับรถหนีไปเลย

รูปเขาเอาไว้แค่สองรูปนี้จริงไหมนี่คือ
ของผู้ก่อเหตุที่ขับไปหนีไปเลย
ไม่แน่ใจว่ามีแค่สองรูปนี้จริงไหม

ปล่าสุดท้ายวันนี้ผู้ปก

เปล่ากลัวว่าจะได้รับความเสียหาย
และอับอายค่ะ

ทำไปเพื่ออะไร มันยอมไม่ได้
ครับ คือ

แล้วเนี่ย มันจะออกไป แต่ว่าลบ

อยากจะจับเขามาดำเนินคดีครับ

แล้วทำท่าเหมือนลบรถหนีไปเลย
ได้ไปทำกับคนอื่นไหมครับ

เหตุมาดำเนินคดีคือถ้าผิดจริงเนี่ย

นอนค่ะ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้